ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุเรือบรรทุกน้ำมันระเบิดที่สมุทรสงครามเมื่อวานนี้นะครับ
เมื่อวานนี้เนี่ยเจอศพของผู้ที่ทำงานบนเรือสองคน

นี่เหตุการณ์เมื่อวานนะฮะตอนที่ระเบิดนะฮะ อืม

เป็นเรือบรรทุกน้ำมันแต่โชคดีที่เป็นช่วงมาเข้าอู่ซ่อมนะ

เลยไม่ได้บรรทุกน้ำมันมา ระเบิดแบบโอ้โห
นี่เรือสมุทรสี่ยี่สิบสองนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ในการเคลียร์พื้นที่แล้วก็ตรวจสอบเรือนะฮะ
วันนี้ก็เน้นค้นหาทั่วแม่น้ำแม่กลองนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ยังมีผู้สูญหายจากเหตุเรือบรรทุกน้ำมัน
ลำนี้ระเบิดเนี่ยอีกหกคนด้วยกันนะครับ เมื่อวานนี้พบศพสองนะฮะ
เป็นชาวเมียนมาชื่อในทุยอีกคนนึงยังไม่ทราบชื่อ
รอการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลอยู่นะครับ แต่คาดว่าอาจจะเป็นคนไทยนะฮะ
ขณะที่วันนี้นะครับเจ้าหน้าที่ไปเจอร่างผู้เสียชีวิตอีกหกคนนะครับ
เป็นชาวเมียนมาทั้งหมดนะครับยืนยันได้ชัดเจนแล้วนะครับ
มีนายวินโบนายดูแงนายซอมินนายวินนายโซ และนายตีละ ยอดผู้เสียชีวิต
ณขณะนี้คือแปดศพนะฮะ และไม่มีผู้สูญหายแล้วนะครับ
ที่เหลือคือผู้บาดเจ็บที่ทำงานอยู่บนเรือนะครับ แน่นอนว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งจากเจ้าหน้าที่ครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
ที่เป็นชาวเมียนมา อย่างเช่นน้องคนนี้นะครับเด็กหนุ่มเสื้อสีดำคนนี้
ที่เพื่อนต้องประคองกันมานะครับเพราะว่าเขาคือลูกชายของนายวินโบที่เสียชีวิตนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งว่าเจอศพของคุณพ่อแล้วนี่ฮะ เขาก็มาดูศพแล้วก็ก้มกราบศพของพ่อ
คือน้องบอกว่าตั้งใจว่าพอเงินเดือนออกเนี่ยจะบวชให้กับพ่อนะฮะ แต่สุดท้ายก็มีเหตุเรือที่พ่อทำงานระเบิด
แล้วก็ทำให้ไม่ได้บวชให้พ่อแล้ว แล้วครอบครัวก็ต้องเสียเสาหลักไป
มีภรรยาของหนึ่งในผู้เสียชีวิตนะครับ พอทราบข่าว ว่าสามีเสียชีวิต
ก็ร้องไห้แทบจะเป็นลมเช่นกัน เธอบอกว่าสามีคือเสาหลักของครอบครัวนะครับ
มีลูกด้วยกันทั้งหมดสี่คน สามีเป็นคนที่ทำงานเลี้ยงดูครอบครัวทั้งหมด
พอมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เธอตั้งตัวไม่ทันเลยนะฮะ
ว่าจากนี้ไปจะทำยังไง เธอคงต้องหางานทำที่เมืองไทยนี่แหละ
เพื่อดูแลลูกอีกสี่คน
มันกางหน้าไว้อย่างนี้มันก็พอเจอกันหน้าชัดเจน
มันก็แฟนเขาก็ตัวจริงก็มันก็มียังไงอะพี่
มันกางอย่างนี้มันทำมืออย่างนี้
กางเกงก็อยู่ในตัว เป็นยังไง
พูดยังไงอะเขาก็มาเช้าเนี่ยจะเป็นลมอะ มันก็ ใช่มันคุยอยู่กับแฟนดีๆนี่แฟนหายไปอะ
เราได้คุยกับพี่สาวของผู้เสียชีวิตอีกคนนึงนะฮะที่ชื่อในวินเป็นชาวเมียนมานะครับ
นี่ฮะ เธอบอกว่า ตอนนี้จิตใจเธอย่ำแย่มากยังทำใจไม่ได้
ที่หนักใจที่สุดก็คือตอนนี้แม่อยู่ที่เมียนมายังไม่ทราบข่าวเรื่องน้องชายเสียชีวิต
ที่แจ้งข่าวไปก็คือบอกแม่ว่ายังหาน้องไม่เจอน้องยังศูนย์หายอยู่
เดี๋ยวจะต้องจัดการเรื่องการรับศพน้อง เพื่อที่จะนำไปบำเพ็ญกุศล
คงจะตัดสินใจชาปนกิจที่เมืองไทยแล้วก็ส่งอัฐิกลับไปทำบุญที่บ้านที่เมียนมา
ชาวเมียนมาอีกคนหนึ่งที่เสียชีวิตชื่อในทุยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้พี่สาวก็ มาติดตามเรื่องราวต่างนะฮะแล้วก็บอกว่าศพของน้องชาย
ที่เจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบเนี่ยสภาพศพคือขาดครึ่งท่อนนะครับ
ความจริงเจอศพตั้งแต่เมื่อวานนะฮะสำหรับในทุยนะฮะจะ
เป็นในสองศพที่เจอตั้งแต่เมื่อวานเธอบอกเมื่อคืนน้องชายมาเข้าฝันนะครับ
ในสภาพตัวขาดครึ่งท่อนเหมือนกันน้องร้องไห้เสียใจ
บอกว่าอยากให้หาท่อนล่างให้หน่อยที่ยังหาไม่เจอ
ซึ่งล่าสุดวันนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเจอชิ้นส่วนท่อนล่างของในทุยแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะรับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
แม่ของนายตีละหนึ่งในผู้เสียชีวิต
วันนี้พอทราบข่าวว่าเจอร่างลูกชายแล้วหลังจากเมื่อวานยังศูนย์หายอยู่
แม่ก็เสียใจอย่างหนักเช่นกันนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุสามวันลูกชายพูดเหมือนเป็นลาง
บอกแม่ว่าถ้าเกิดว่าลูกไม่อยู่เนี่ย ยังไงแม่ก็ต้องอยู่เมืองไทยต่อนะ
เพราะยังมีพี่ชายกับหลานสาวที่ยังต้องดูแลอยู่
วันเกิดเหตุก็คือเมื่อวานนี้ลูกมากอดก่อนจะไปทำงาน
แล้วก็เอาเงินให้ไว้ห้าร้อย บอกว่าให้เอาไว้ดูแลสุขภาพนะแม่
ไม่คิดว่าจะเป็นลางที่ลูกชายมาจากไปเร็วเหลือเกิน
มันมีอีกมุมหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับตอนที่เกิดเหตุระเบิดเกิดขึ้น
ภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่างจะเห็นว่ามันสนั่นหวั่นไหวมาก
บ้านเรือนแถวนั้นเนี่ยได้รับผลกระทบกันหมด
ตอนที่ ระเบิดเนี่ยนี่ฮะ คือกล้องยังสั่นอะ
แล้วบ้านแถวนั้นบางบ้านนี่โอ้โหกำพงกำแพงนี่ร้าวพังหมดนะฮะ
ท่านผู้ชมฮะ เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านผู้ชมเห็นที่ สำนักสงฆ์โพทะเลฮะ
ที่จุดชาปนกิจเนี่ย เจ้าของสุนัข อเมริกันบูลลี่ ที่ชื่อเจ้าคิงคอง มันตายฮะ ค่ะ โอ้ย
เมื่อวานนี้ตอนที่เรือน้ำมันระเบิดสนั่นหวั่นไหวบ้านอยู่แถวนั้นนะฮะ
บ้านเจ้าของอยู่แถวนั้น มันตกใจมันช็อกแล้วมันตายเลยฮะ โอ้ วันนี้เจ้า
สมุทรสงครามนะครับผู้ว่าสมนึกพรมเขียวสรุปเหตุการณ์
ระเบิดที่เรือสมูทซียี่สิบสองนะครับบอกว่ามีผู้เสียชีวิตแปดศพบาดเจ็บอีกสี่คน
มีบ้านเรือนในระแวกพังเสียหายเก้าสิบเอ็ดหลังคาเรือน ทางเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะมอบเงินเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะฮะรายละรายหนึ่งก็แปดแสนกว่าบาท
รวมแล้วก็เกือบหกล้านบาทส่วนผู้บาดเจ็บจะช่วยเหลืออย่างเต็มที่
รวมทั้งเรื่องของการซ่อมแซมบ้านเรือนต่างที่พังเสียหายจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยฮะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ